สิ่งที่คุณทำอยู่ไม่มีความหมาย
คนไทยไม่ได้รับประทานหญ้า รับประทานสปาเกตตี้คาโบนาร่า ค่ะ ใช่

เขาบอกว่าใครคือสอสอชายแท้ สามารถลวนลามแตะอังสอสอหญิง
สสชายแท้จากจังหวัดในภาคใต้ปลายด้ามขวาน

ปัจจุบันย้ายมาอยู่พรรคซึ่งปัจจุบันนี้เป็นพรรครัฐบาล
เราขึ้นรถแห่แล้ว ก็มีคนขี่มอเตอร์ไซค์ตามตะโกน ด่า ค่ะ อ้อ

โดนชกโดนชก

วันนั้นเป็นวันแรกและวันเดียวในชีวิต

ให้แบบเมาส์หนึ่งเรื่อง

และนี่คือแขกรับเชิญพิเศษของรายการเรานะคะ
ขอต้อนรับพี่ช่อพันนิกาสวัสดีค่ะ
ทราบว่าที่นี่สุราก้าวไกลคือมันแบบชับชับชับชับชับชับชับชั
ก็จะบอกว่าไม่น้อยหน้าใครในประเทศไทย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวไปนั่งพูดคุย กันตรงนู้น หน่อยนะคะได้ เลย

เอ้า
เดี๋ยว เดี๋ยวนะคะถูกตัดสิทธิ์แล้วมันสแกนไม่ได้เหรอคะ ลองใหม่อีกครั้งค่ะ
ฉันไม่ได้ถูกตัดสินจากการเข้าออฟฟิศใช่ไหม

จริงแล้วมันควรเป็นศาลหรือประชาชนที่ที่แบบตัดสินใจตรงนี้ค่ะ

ประชาชนต้องเป็นผู้ตัดสินชะตากรรมของนักการเมือง อื

นี่ก็คือเหตุผลที่เราต้องทำพรรคการเมือง

เรามันไม่มีความหมายเลยหรอกในประเทศนี้
ใดก็คือเราก็มองว่าเสียงประชาชนสำคัญที่สุดใช่ไหมคะ?

จริยธรรมกับเสียงประชาชนอันไหนสำคัญมากกว่ากันคะ?

มันเขียนไว้ก็จริงแต่มันจะ เขียนไว้กว้าง อ๋อ
เช่น คุณต้องธำรงไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตย ค่ะ

คุณช่อพรรณิการ์โพสต์เฟซบุ๊กเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วเนี่ย
ไม่ธำรงประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข อ๋อ

คดีนี้เนี่ยเกิดตั้งแต่สมัยเราเป็นสสใหม่ๆนู่นเลยนะ คะ ค่ะ
เลือกตั้งปีหกสอง ก็มีการไปขุด Facebook ของเรา ค่ะอ๋อ
ช่อรับปริญญาปีห้าสามคือเป็นรุ่นพิเศษ

แล้วก็จบปีสี่ก็คือเหตุการณ์เมษาพฤษภาห้าสามพอดี

เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกสารตัดสินไปแล้วนะคะ

ก็เกิดการขุดรูปนี้ขึ้นมา
แล้วก็บอกว่า รูปนี้เนี่ยหมิ่นสถาบันนะคะ อืม

คอมกระทบความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ

ซึ่งพรบคอมเนี่ยโทษติดคุก

ซึ่งโทษอาญาพรบคอมยก
คือศาลยกฟ้องบอกว่าไม่ผิด
แต่ที่ตัดสินล่าสุดเนี่ยก็คือบอกว่า

ดังนั้นก็เลยโดนตัดสิทธิ์ทางการเมือง ตลอดชีวิต
มันมีบางคนนะที่รู้สึกสะใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

นักการเมืองเนี่ยมีคนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืน เสื่อ อืมอืม

เราเป็นนักการเมืองถ้าแค่คนเกลียดเรารับไม่ได้

แต่ นิดเดียวก็คืออยากให้มองให้กว้างขึ้นอีกนิด อืม
แล้ว ก็ลองคิดดูว่ามัน แฟร์หรือเปล่า ค่ะ อืม
ไม่ใช่สำหรับช่อ สำหรับใครก็ตาม ค่ะ
สำหรับคุณปา รีณาที่โดนมาก่อนหน้านี้ อืม
แล้วก็มีอีกหลายท่านเลยที่โดนมาก่อนหน้านี้ว่า

กี่ยวพันธุ์ทุจริตอะไรอย่างนี้
โทษอาญาคุณก็ ติดคุกคุณก็อะไรไป ค่ะ อืม
แต่อันเนี้ยมันคือเรื่องจริยธรรม
ทำให้เราอ่อนแอในความจริงเราอ่อนแอไหมคะ?

เชียร์ดีกว่าค่ะชนดีกว่า
ก็จะต้องเชียร์เสร็จแล้วก็บอกไปยังผู้มีอำนาจนะคะ
พร้อมจิบโมฮิโต้ส้ม ค่ะว่า
สิ่งที่คุณทำอยู่ ไม่มีความหมาย ไม่ประสบความสำเร็จ

พล็อตซ้ำละครจะไม่ได้เรตติ้ง

วงการบันเทิงจะพัฒนาขึ้นค่ะ

หมายถึงว่าละครเรื่องใหม่บ้าง ละครรีเมคแบบขี้เกียจดูแล เออคือ
ประเภทรีเมคแบบยุบพรรคตัดสิทธิ์ตัดสิทธิ์ยุบพรรคแยกคดีเนี่ย
คนดูมันเปลี่ยนทัศนคติแล้ว

คนไทยไม่ได้รับประทานหญ้า รับประทานสปาเกตตี้คาโบนาร่า ค่ะ
ใช่แล้วก็กิน เนี่ยค่ะค็อกเทล
การที่พี่ช่อโดนตัดสิทธิ์แบบนี้ค่ะ มองว่าความผิดพลาดหรือว่าปัญหาจริง ๆ มันอยู่ตรงไหนคะ?

เราไม่ได้อยากให้มองตัวคดีที่ตัวเรา เฉพาะ อืม

ปัญหามันอยู่ที่โครงสร้างของกระบวนการยุติธรรมและศาล
คือเราเคารพศาลเวลาศาลตัดสินตามกฎหมาย
แต่ว่ามันเป็นไปได้อย่างไร

ไม่ได้หมายความว่าจริยธรรมหรือจรรยาบรรณไม่มีความสำคัญ
ปัญหาก็คือใครเป็นผู้ตัดสิน

เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันใหญ่กว่าแค่

เรื่องนี้มันคือการมองไปไกลขนาดนั้นว่า
ตกลงเราควรใช้คำว่าจริยธรรมเนี่ย

ใช่ ปัญหาอยู่ที่โครงสร้างเหมือนกับเรื่องปากท้องอะ

กระเทยไม่ไหวแล้วค่ะตอนนี้กระเทยไม่ไหว
ปัญหาปากท้องฉันจนเพราะว่าฉันขี้เกียจทำงานเหรอ?

ไม่คือประเทศนี้มันไม่อนุญาตให้คุณได้ลืมตาอ้าปาก
เพราะว่าอะไรโครงสร้างเศรษฐกิจมันเอื้อกับทุนใหญ่
มันเลือกกับคนที่รวยอยู่แล้วที่ทำให้รวยได้ง่ายขึ้น
ส่วนคนจนมันแทบจะไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้

พอคุณเกิดมาเป็นคนจนในประเทศเนี้ย อืมอืม

ลืมตาอ้าปาก ไม่ได้ใช่ไหม เนี่ย ค่ะ อืม
มันก็คิดว่าที่มันไวรัล

ใช่ว่าคนจนมีสิทธิ์ไหมคะในประเท
ต้องแฉแล้วล่ะค่ะ เขาบอกว่าใคร
ใต้ปลายด้ามขวาน ที่เดิมเคยอยู่พรรคที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย ปัจจุบันย้ายมาอยู่พรรค

ลุงนั่งก่อนฮะไม่ใช่ไม่ใช่ลุงเป็นลุงเอ
หลายท่าน หลายท่านนะคะแล้วก็จะเราซึ่งเราไม่ควรเหยียดไว้ใช่ไหม
แต่คือความคิดเขามันแบบ conservative เกินไปจนเราเกินรับไหวอะ
คือแบบจะเป็นมุกชายแท้แบบว่า โอ๊ยถ่ายรูปได้หน่อยสิถ่ายรูปเสร็จโอบเอว
พวกสสผู้หญิงอายุน้อยๆอะโดนแบบนี้กันหมดโดยแก๊งเนี้ยแหละ
แกแบบว่าแต่งหญิงเนาะแกโดนรับน้องฉ่ำมาก
แล้วสภาชั่วคราวเนี่ยมันไม่มีระบบกดโหวตเวลาเรา จะโหวตอะไรอะ อ๋อ
ต้องเดินไปโหวตข้างหน้าข้างหน้าประธาน แล้วเขาใช้วิธีเรียกชื่อ ค่ะอืม
แล้ววันที่พี่ก๊อฟโดนเรียกนายธันวารินสุขพิสิทธิ์
พี่ก๊อฟก็ลุกแล้วนายธันวารินก็คือใส่กระโปรง ปากแดงแต่งหน้าเต็มอ่า ค่ะ
คือสอสอแบบโห่ตลอดทางอะโห่แบบจิ๊กโก๋สามแยกปากหมา
นึกภาพออกปะ นี่คือในสภาคุณยังโห่กระเทยเหรอ
แล้วเวลาอยู่บ้านคุณนี่จะขนาดไหนวะ ไม
ถึงเรื่องสิทธิความเท่าเทียมทางเพศเลยก็ได้นะ มารยาทต้องมี อันนี้คื ค่ะ
สภาไทย ซึ่งแบบ มันก็เป็นสสกลุ่มเดิมๆที่ ที่พูดตรงๆปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นสสอยู่ อืม นะ เข้าเรื่องวีรกรรมความเป็นที่สุดในชีวิตนักการเมืองของคุณช่อพรรณิการ์นะคะ
เรื่องที่ยากที่สุดในการหาเสียงคือปราศัยรถแห่เนี่ยค่ะมันคืออะไร?ใช่
รถแห่เนี่ยมันก็คือรถ ที่แห่คือมันแห่ไปเรื่อย ค่ะ
หมายความว่าอะไร มันเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆพร้อมเสียง
ใครไม่ขึ้นไปพูดบนรถแห่ไม่มีวันเข้าใจสิ่งนี้
การที่คุณต้องพูดไปเรื่อยๆ หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง
มันไม่ใช่มนุษย์ปกติที่จะทำได้นะ คุณจะให้ลองคิดภาพตัวเองอะ
พูดไปเรื่อยๆสองชั่วโมงสามชั่วโมงคิดออกปะ

มันไม่ใช่ว่าแค่นั้นนะคะ แต่คนยังเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
คือรถมันเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ สมมติคุณพูดประโยค
แบบที่เราคุยกันเมื่อกี้ประโยคมันยาวเนี่ย
คนฟังไม่รู้เรื่องนะ เพราะกว่าคุณจะพูดจบประโยคอะ จริงเราต้องแบบ

เพราะฉะนั้นศาสตร์ของการปราศัยรถแห่คืออะไร
พูดซ้ำๆอย่างไรให้ตัวเองไม่รู้สึกปสด.

แดกแบบเฮ้ยอันนี้มันพูดไปแล้วเปล่าวะเมื่อกี้

ภาคเหนือไปภาคเหนือว่าไงคะ
สวัสดีรถรถหาเสียงของปี้ศรีนวลเจ้า

อย่าลืมกาให้ก้าวไกลสามหนึ่งนะเจ้า
เพราะฉะนั้นน่ะรถแห่หนึ่งต้องพูดซ้ำๆโดยไม่เบลอ

เพราะว่า เหรออ๋อผิด เลือกตั้ง

เต้นเหมือนโดน รวบ เลยคะ ถ้าเราร้องเพลงลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนเราโดนรวบไหมคะ เอารวบด้วยเหรอ กระเทยก็โดนรวบ อีกหนึ่งเรื่องน่ากลัวที่สุดในชี ร้องเพลงร้องเพลงไม่ได้ รวบเกือบรวบ ใช่ กระเทยก็โดน
ตอนหาเสียงแล้วโดนตะโกนด่าเนี่ยพี่ช่อมันยังไงคะ เอออันนี้แต่ว่านี่ไม่ใช่เลือกตั้งใหญ่เป็นการเลือกตั้งอบจ ซึ่งตอนตอนนั้นคือปีหกสามตอน นั้นก็คือกระแสม็อบแรงมากแล้วก็กระแสเรื่องสถาบันแรงมากก็ จะมีกลุ่มคนที่แบบจงรักภักดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ โดนบอกว่าเรา เป็นพวกล้มเจ้าอะไรอย่างงี้ใช่ ไหม พอเราไปหาเสียงปุ๊บจำได ค่ะอ๋อ ปีอะไรเอ่ยคะ อืมค่ะ อ๋อ เห็น ต่างอ๋อ ค่ะอืม
เลยว่าที่ที่แรงมากคือที่ภูเก็ต
เดินอยู่ตลาดนึงเข้าตลาดไปเนี่ยสถานการณ์เหมือนกับจะลบกันคือฝั่งซ้ายคนก็ตะโกนด่าไปไม่ต้อนรับไอ้พวกล้มเจ้าฝั่งขวาคุณชื่อคุณช่อขอถ่ายรูปไว้เลยค่ะคือเราอ่ะอยู่ตรงกลางฝั่งซ้ายตะโกนด่าฝั่งขวาตะโกนกรี๊ดแต่ว่ามันรุนแรงรุนแรงถึงขนาดไหนก็คือเราขึ้นรถแห่แล้วก็มีคนขี่มอไซค์ตามตะโกนด่า
ทีมงานเขาก็รู้สึกว่ามันภาพมันดูไม่ดีเนาะแบบมี คนตะโกนด่าเขาก็พยายามเข้าไปห้ามโดนชก เออโดนชก อ๋ อค่ะ ทีม งานที่เข้าไปห้ามมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ตามมา เออโดนต่อย

สรุปตอนนี้ก็คือสสภูเก็ตสามคนเป็นพรรคก้าวไกล
เรื่องที่บอกว่าที่สุดในชีวิตเหมือนกันทำงานพรรคการเมืองแบบหาเสียงอยู่ดี

มันไม่ได้รู้สึกน่ากลัวแต่มันรู้สึกอีหยังวะ

เออแบบจะตามเจ้าฉันไปส่งยาที่ไหนหรือว่าอะไรยังไง อย่างเงี้ยอ๋อ
คือตอนนั้นไปไหนอะคะแล้วแบบไปเจอว่ามันเราติดโดนติดอยู่

แต่ว่าเหตุการณ์ที่ทำให้เจอคือ รถเสียแล้วคนขับรถเอารถไปซ่อม อืม
พอรถไปซ่อมปุ๊บไปเข้าอู่ไง เข้าอู่เสร็จช่างเนี่ย อ่า
เกิดอะไรขึ้นเออ คนขับรถก็มาให้เราดูอ๋อ
แล้วเราไปแจ้งความไหมคะนี่ไม่รู้แบบอันนี้ถามแบบไม่รู้เรื่องเลยอะ สุดท้ายไม่ได้ไม่ได้แจ้งความเพราะ
รู้สึกว่า พอเรารู้เราแกะออกมันก็มัน ก็ควรจะจบใช่ไหมจาก จากนั้นมาก็ให้แบบคนขับรถคอยดูอะไรเงี้ย แต่ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ
เธอจะสนใจทำไม ว่าฉันไปไหน ฉันบอกให้ก็ได้ ฉันมาออฟฟิศ ฉันกลับบ้านอืม ค่ะอืม

หรอ อืม Exclusive ปะก็คือไม่ได้ช่วยอะไรก็คือแค่มาบอกเฉยๆว่าโดน ช่วย

แบกร่างไปเลือกตั้ง เออไปเลือกตั้งยัง
คือยังไงคะ คืออันนั้นไม่ใช่เลือกตั้งใหญ่ หกหก ที่ผ่านมา
แต่เป็นเลือกตั้งหกสองตอนพรรคอนาคตใหม่
มันหนักมากเนาะเพราะเราเป็นพรรคใหม่แล้วก็ช่วยกันหาเสียงอยู่ไม่ไม่ได้เยอะ
เพราะว่ามันไม่ ได้ไม่ได้มีสสเราไม่ได้เป็นที่รู้จัก ค่ะ
แล้วพอถึงวันสุดท้ายคือเขาก็จะต้องมีเวลาให้หยุดหาเสียงใช่ปะ
พอหยุดหาเสียงหกโมงเย็น ของวันก่อนเลือกตั้งปุ๊บ อ่า
เราก็ชีวิตเป็นอิสระแล้วมันคือมันไม่มีอะไรให้เราทำแล้วไง
ก็เลยวันนั้นอะก็คือไปกองกันอยู่ที่บ้านคุณธนาธร
ไปปาร์ตี้กันเพราะว่า ถือว่างานจบละ ฉลออืม ผ่อนคล
ฉันก็จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าฉันกลับบ้านตีอะไร
ประเด็นก็คือวันรุ่งขึ้นต้องไปเลือกตั้ง

แต่อย่างน้อยเราเป็นประชาชนคนไทยที่ต้องไป เลือกตั้งนะคะ ค่ะ

เขาก็จะต้องมีพวกช่างภาพนัก ข่าวที่พอไปถ่าย ค่ะ อ๋
พูดเลยว่าวันนั้นเป็นวันแรกและวันเดียวในชีวิตที่เทนักข่าวค่ะ
วันนั้นดิฉันแฮงก์ดิฉันตื่นไม่ไหว
กว่าเราจะแบบแบกสังขารออกไปเลือกตั้งได้ก็ คือแบบแห้งๆก็คือ บ่ายสา อ๋อ ค่ะ
แล้วถ้าถามว่าแบบในกวนใครคอแข็งสุดคะ

เขามีฉายาว่าป๊อกตีห้า แปลว่ากินถึงตีห้า ก็ คือ
จริงเห รอ ถ้าไม่ตีห้าก็คือยากที่วงจะเลิ
ถ้าให้ขอที่สุดอันนึงนะคะของตำแหน่งขวัญใจรถแห่ของคุณพิธา
ถ้าให้แบบเมาส์หนึ่งเรื่อง

พิธาเนี่ยคุณเห็นลอนผมเขาไหมคะ
อ๋อเห็นเขาจะเป็นแบบ ว่าโอป้านิดนึงคุณรู้สึกไหมคะว่า คุณรู้สึกไหมคะว่า
ลอนผมเขาอะเป๊ะตลอดเวลา
มีอยู่วันหนึ่งค่ะดิฉันก็ได้พบความรักนางฟ้า

ไปหาเสียงที่เชียงรายจำได้เลย
เสร็จจากเวทีที่เชียงรายปุ๊บ ขึ้นรถตู้

วางแบบกระปุกแบบเกลื่อนกลาดแบบฉันนั่งไม่ได้ฉันต้องโกยโกย
ประกอบไปด้วย แว็กซ์ครีมต่างๆ กันแดด
ยาลมยาดมยาหม่องปรากฏว่าแล้วคุณทีมตามขึ้นมา
แล้วคุณก็ว่าขอโทษขอโทษของผมเองไม่ได้เก็บหรอ
ฉันรู้แล้วว่าทำไมลอนผมของเธอเป๊ะ
เพราะว่า แว็กอะ อันเท่าเนี้ย อยู่บนรถตู้ด้วยค่ะ จัด ทรงอืม
ไม่ว่านางจะไปอยู่บนรถแห่ที่ไหนเจอลมที่ แรงขนาดไหน ค่ะ
ลอนผมของนางก็จะยังเด้งอยู่ตลอดเวลา ที่สุดใน

ใจของพี่ช่อรบกวนถามตรงๆมีแฟนไหมคะ โสดเหรอแต่ด้วยความที่เราแบบเป็นดาวสภาเป็นแบบ ไม่มีค่ะ

ยงกับการ อย่าเรียกว่าถูกจีบเลยมีแฟนที่สุด
เรียกว่าใกล้เคียงกับการโดนโดน harass
คือตอนประยุทธ์เรียกฉันว่าคุณคนสวยอะเรา

ก็ต้องเป็นคนที่มันทำให้เรารู้สึกว่า

นักแสดงผู้ชายที่ฉันชอบมาก ค่ะ

เป็นคนที่แบบมีเสน่ห์

มีคนตั้งทฤษฎีเกี่ยวกับคอของฉันว่า
คุณช่อไม่ได้คอสั้นคุณช่อแค่คางยาว
แล้วเวลาเรามองหน้า ตรง มันก็เลยบังคอ มันทำให้ คอดูสั้น ขออนุญาต อ๋อ
อะไรก็ตามใดๆก็ตามก็คือ
แล้วเวลาโดนด่าว่าอีคอสั้นเจ็บ รู้สึก เจ็บมากเพราะอะไร อืม

ถ้าถามว่าอีกสี่ปีก้าวไกลจะแลนด์สไลด์ไหมคะ?
อันนี้บอกเลยนะ บอกไปถึงก้าวไกลด้วยนะ
ว่าประชาชนไม่เคยเป็นของตาย

ถ้าวันไหนคุณหญิงพยองลำพองว่า

วันนั้นคุณจะพัง คุณจะล้มเหลว

พรรคการเมืองไม่เคยเป็นเจ้าของประชาชน
ประชาชนเป็นเจ้าของพรรคการเมือง

คุณต้องใช้ความพยายามสุดชีวิตของคุณ

ได้มารายการสุดฤทธิ์สุดเดช

เขินมากเลยได้แบบพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเป็นแบบหลังๆมารับรายการวาไรตี้มากขึ้น

ไหมไม่ใช่แบบว่า เราใส่กางเกงยีนไม่ได้หรอ ค่ะอืม

มองที่ความคิด ค่ะ